พาไปดูในสิ่งที่หลายคนคิดถึงกันหน่อยดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีการปิดตัวไปแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
แต่มาคราวนี้กลับมาโฉมใหม่รูปแบบใหม่ค่ะ
เรียกได้ว่าพลิกโฉมใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเลยนะคะ
เขาทุ่มทุนสร้างกว่าห้าสิบล้านบาทนะคะ
เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่อยากจะโชว์ของทั้งดนตรีศิลปะ
แล้วก็ยังมีโรงหนังเอาใจเด็กแนวอยู่ด้วยนะคะ

เดี๋ยวไปฟังบิ๊กบอสคุณจี๊บเปิดใจกันเลยค่ะ
เดิมคนก็จะอาจจะจำภาพว่าเป็นโรงหนังอย่างเดียวนะฮะ
นี้เราก็ยังเก็บหนึ่งโรงเอาไว้ให้เป็นโรงหนัง
ให้โอกาสน้องเข้ามาโชว์ของกันนะฮะ
วันนี้เด็กเก่งเยอะเต็มไปหมดเลย
บางคณะเขาทำงานศีลทำงานอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเหมือนที่โชว์ของของเขาอะเขามา
เลยติดต่อมาได้เลย เรียกชื่อใหม่ให้ติดปากกันนะคะ Lido Connect สำหรับคน Gen X อย่างพวกเรา นะคะใครมีของทางด้านศิลปะดนตรีไปปล่อยที่นี่กันหน่อยนะคะเขายินดีต้อน